มีอุบัติเหตุสลดเกิดขึ้นที่อำเภอพิมายนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
แม่คนหนึ่งเป็นครูชำนาญการพิเศษ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกสาวที่โรงเรียน
ก็ขี่กลับมากำลังจะถึงบ้านอยู่แล้ว

กำลังจะได้กลับบ้านปรากฏว่า

เพราะว่าถูกรถกระบะคันหนึ่งพุ่งชนเข้าอย่างแรง
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของสองแม่ลูกเนี่ยขาดสองท่อน
แม่เนี่ยคอหักขาหักแขนหักเสียชีวิตคาที่

แล้วก็ไปเสียชีวิตระหว่างทางที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ที่สามแยกบ้านเมืองที
ถนนสายพิมายจักราชตำบลทาละหลอดอำเภอพิมายค่ะ
ตำรวจภูทรพิมายไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบรถกระบะมิซูบิชิไตรตันสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
มีนายบัลลังเหล็กทองอายุสี่สิบเก้าปีคนขับยืนรอให้การ
ใกล้กันมีจักรยานยนต์ขาดสองท่อน
กลางถนนพบศพผู้เสียชีวิตคือนางชนลกรชุ่มกลางอายุสี่สิบหกปี
เป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์
งไปอีกสิบเมตรพบ ผู้บาดเจ็บเด็กหญิงตุลกัญญากษีวัยสิบสี่ปี
บาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าเสียชีวิตระหว่างทางนะคะ
มีนายสำรานบุญซ้อนวัยสามสิบเอ็ดปียืนรอให้การกับตำรวจเช่นเดียวกัน
เขาบอกว่าเขาขับรถออกมาจากตัวเมืองพิมายมุ่งหน้าเข้าจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เลยหักออกขวาเพื่อจะแซงแต่จังหวะนั้นอย่างที่บอกเป็นสามแยกอะค่ะ
พอหักขวาออกไปปุ๊บก็ไปเจอเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ของนางชลกรผู้เสียชีวิต
ขี่มามีลูกสาวซ้อนท้ายมาด้วยกำลังจะเลี้ยวซ้ายพอดี
เขาบอกเขาเบรกไม่ทันจริงชนเข้าอย่างจังก็เลยทำให้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
ทีมข่าวทรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุก็ไปเจอกับญาติของผู้เสียชีวิต
ที่เดินทางมาดูร่องรอยอุบัติเหตุด้วยนะคะ ที่ถนนเนี่ยยังมีชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ตกอยู่เลย นายมนัสชุ่มกลาง อืม ครับ ก็ ที่เกิดเหตุ นี่อยู่ที่สามแยกบ้านเมืองทีนะฮะถนน สายพิมายจักราชตำบลทานละหลอดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ค่ะ
นี่นะฮะ ภาพตอนเกิดเหตุตามคำบอกเล่าของคนขับรถ
ขับในบันลังขับที่ขับมิซูบิชิไทรตันเนี่ยแซงขวาออกมาเพื่อจะแซงกระบะคันหน้า
แต่รถของผู้ตายเนี่ยค่ะขี่ออกมาจะเลี้ยวซ้ายจากสามแยกเนี่ย
เลี้ยวซ้ายพอดีเบรกไม่ทันก็ชนเข้าอย่างจัง
ทำให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยขาดสองท่อน อืม คุณแม่ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
ใช่ค่ะส่วนลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
พอลงพื้นที่เราก็ไปเจอกับนายมณัฐชุ่มกลางพี่ชายของผู้ตายนะคะ
เห็นเหตุการณ์ด้วยนะเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามน้องมาเลย
น้องสาวขี่มาถึงสามแยกจุดเกิดเหตุกำลังจะเลี้ยวซ้าย
อยู่อยู่กระบะคันนี้ที่นายบัลลังเป็นคนขับที่พยายามจะแซงรถคันอื่นเนี่ย
ก็ขับมาชนอย่างจังทำให้ทั้งน้องสาวและหลานสาวเขาเนี่ย
กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ส่วนคนขับรถกระบะที่ชนบอกว่า
น้องสาวเขาขี่มอเตอร์ไซค์กินเลนเข้าไปก็เลยไปไปชนกับรถเขาเข้า
ซึ่งมันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเห็นแต่ตอนนั้นน่ะไม่มีเวลามาโต้เถียงอะไรกันเลย
เพราะเป็นห่วงอาการหลานสาวมากเพราะตอนนั้นเนี่ยหลานยังหายใจอยู่ยังมีชีวิตอยู่
แต่จนถึงตอนนี้ เสียชีวิตแล้วทั้งแม่ทั้งลูก
คนขับรถกระบะก็ยังไม่ได้ติดต่อมาเลยว่าจะช่วยเหลือดำเนินการยังไง
ซึ่งน้องสาวเนี่ยเพิ่งเรียนจบปริญญาเอกแล้วก็เตรียมจะรับปริญญาวันที่เก้าสิงหาคมที่จะถึงนี้อยู่แล้วอะค่ะ ผมก็ตามมา พอมา
ทางแยกก็เห็นรถ ชนกันแบบตนาตาเลยนะว่าตุ้ม ชนกันในลักษณะยังไงที่พี่เห็นครับผม พอพอเลี้ยวพอเลี้ยวเอาเขาทางพอเลี้ยวสายปั๊บก็ชนเลยครับ เพราะว่ารถมันแซงตีขู่กันขึ้นมา เขาบอกว่า เขาก็แบบ เหมือนกับว่าเขาก็จะไม่ว่าเขาเราไปไปหล่ำเส้นมันจะหล่ำเส้นได้ยังไงรถมันตีขู่ พอเขาเลี้ยวจริงอยู่คนเองเองเนี่ยไปเลี้ยวจริงใช่ไหมเลี้ยวซ้ายมันก็ต้องเลี้ยวพอรถมองฝั่งขวาแล้วถนน
มันหวางก็ต้องเลี่ยว พอเลี่ยวไปรถมันแซงกันขึ้นมาแบบนั้น มันลบไม่ได้
อีกหนึ่งผู้สูญเสียนะคะนายตั๊ดกษีสามีของนางชลกรผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าแต่งงานกับภรรยามาสิบห้าปีแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ตัวเขาเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ในจังหวัดน้องบัวลำพูอืม
วันเกิดเหตุมีโทรศัพท์เข้ามา เป็นข่าวร้ายบอกเขาว่า ครับ
ภรรยากับลูกสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเขาบอกเขาช็อกมาก
ทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็ฝากด้วยนะคะว่าถ้าหากคนขับกระบะมีสามัญสำนึก
คงจะไม่ขับแซงในทางร่วมทางแยกแบบนั้นและสงสัยและข้องใจมากว่าทำไมคนขับกระบะ
ถึงบอกว่าภรรยาเขาขับกินเลนทั้งที่สภาพในที่เกิดเหตุก็ชี้ชัดอยู่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่ากฎหมายจะเอาผิดกับคนขับรถกระบะได้หรือเปล่า ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ถ้าสมมุติดูจากร่องรอยหรืออะไรพฤติกรรมต่างๆลักษณะรถแล้วคนกับน้อง
เขาบอกว่ามันจะมีรถอยู่สองคันอีกคันหนึ่งก็คือขี่ตามเลนปกติ แต่คันนี้ชนนี่ก็คือมาชนอยู่ในเลนเราซึ่งตรงนั้นก็ ผมเป็นคนนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะบอกว่าคือความยุติธรรมเนี่ยมันอาจจะไม่มีก็ได้คือเขาอาจจะทำให้นั้นก็ได้
แต่ทั้งทั้งที่ร่องรอยมันก็มีนะครับก็คือโดนชนเนี่ย
เราถูกชนอยู่เลนเราถึงแม้ผมจะออกมากลางเลน
หรือว่าจะมาเส้นเหลืองเนี่ยยังไงก็อยู่เขตเรา
แล้วตรงนั้นเป็นทางร่วมทางแยกด้วยซึ่งผมไม่รู้กฎหมายแต่
ทีนี้ทางด้านพ่อของนางสุรกรผู้เสียชีวิตนะคะ

ยังไม่รู้เลยนะว่าลูกสาวแล้วก็หลานสาวของตัวเองเนี่ยเสียชีวิต
เพราะว่าพ่อเพิ่งจะไปลอกตามาได้สองวันเองค่ะ
ญาติญาติบอกว่าเวลาจะพูดอะไรเนี่ยต้องค่อยพูด

เพราะมันอาจจะกระทบกับการลอกตาได้
ค่ะมันอาจจะมีปัญหากลายเป็นว่าทำให้การลอกตาไม่สำเร็จ

คนขับรถที่ไปแซงขวาจนชนเขาแล้วนะคะ
ในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตค่ะ
คือรถที่จะแซงก็ต้องระวังอยู่แล้วนะ